พรรคก้าวไกลจากชาวบางขุนเทียนครับ ท่านประธานครับ การอภิปราย
ไม่ไว้วางใจของผมในครั้งนี้จะเป็นการเปิดโปง
ภารกิจ ไอ โอ ภาคจบ ภาคสุดท้ายที่จะล้ม
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาไปพร้อมกับปฏิบัติการที่เลวร้ายนี้
มีการอภิปรายในสภาแห่งนี้มาแล้วสองครั้ง
ครั้งแรกนั่นก็คือเมื่อครั้งที่สสวิโรธลักษณะดีศร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพักก้าวไกล
อภิปรายเปิดโปรงโครงสร้างการทำงาน
ใช้งบประมาณของพี่น้องประชาชน
เรียกที่ว่าพี่น้องประชาชนทุกคน
สามารถตรวจสอบและติดตามการทำงานได้
แหกมาแล้วนักต่อนักในสภาแห่งนี้
แต่สุดท้ายท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการมอบหมายให้คนบุคคลอื่นมาตอบแทน
แล้วก็ทำตัวมึนมึนงงงแล้วหน้าด้านเดินต่อไป
มาครั้งที่ผ่านมาครับเมื่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจของผมนี่เอง
ในสภาแห่งนี้ครับเมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมา
เป็นการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
จากทางกองทัพที่ปฏิบัติการหน้าที่กันอยู่
ก็ส่งต่อมาให้หน่วยงานในฝากฝ่ายของเอกชน
ก็พูดมาดีแล้วครับแต่ว่าคำหยาบหยาบบางคำหน้าด้านพวกนี้อย่าไปใช้มันไม่อยู่ใน คำในยติคำยติก็แรงนะครับ
ครับ ครับขอบคุณท่านประธานครับ การอภิปราย ไอ โอ ของ
มีการส่งต่อส่งผ่านไปยังหน่วยงานเอกชนมากมาย

ที่มีนายประสิทธิ์เจียวกกมาเป็นผู้มีส่วนร่วม
และปัจจุบันถูกกล่าวหา
เป็นผู้ที่หลอกลวงพี่น้องประชาชน
ให้มีมูลค่าเสียหายหลายพันล้าน
และวันนี้ถูกถอดออกจากบัญชีสิทธิ์เก่า
โรงเรียนจิตอาสาและหายสาบศูนย์ไปเป็นที่เรียบร้อย

การอภิปรายไม่ไว้วางใจของผมในครั้งนี้
ที่จะชี้ให้เห็นถึงความเลวร้าย

เพื่อการครองอำนาจให้ยาวนานของพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ให้กับหน่วยงานที่เรียกได้ว่ารัฐซ้อนรัฐ
และองค์กรภายในที่มีการกระทำที่เรียกได้ว่า

ทำให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานั้น

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานั้น

ในการไหว้วานหน่วยงานต่าง

และผมขอเรียกการอภิปรายครั้งนี้

ยัตติที่กล่าวมานั้น

การบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

บนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ไม่ยึดโยงผลประโยชน์ของประเทศชาติ

ไม่เห็นใจความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน
และจากความโอหังเสพติด
ทำให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานั้น

และไม่อยู่ในภาวะที่จะปกครองประเทศได้อีกต่อไป
ผมจึงรวบรวมข้อมูลมาอภิปราย

และเพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้

แต่วันนี้ผมจะนำคลิปวิดีโอนี้
ที่ใช้กันในองค์กรภายใน
มาเปิดให้ผู้บังคับบัญชาตัวจริง

ขออนุญาตท่านประธานเปิดคลิปสั้นๆด้วยครับ

ทรงอานุภาพยิ่งกว่าอาวุธ

แผนกปฏิบัติการข่าวสาร
ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง
จัดตั้งขึ้นตามเจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชา
โดยมีพลโทพันธ์พิสิทธิ์ทัพวสุ

และมีพันเอกกิติศักดิ์ถาวร

เพื่อสร้างผลกระทบต่อการคิด

ตลอดจนการรักษาความมั่นคง

ในอดีตและในสนามรบ
การตอบโต้ในข่าวที่โจมตี
ใส่ร้าย หวังทำลายประเทศ

ใช้โอกาสนี้ในการด้อยค่ากลับ
ทำลายความน่าเชื่อถือ

ปลุกระดม หลอกลวง

โดยการจัดตั้งบัญชีอวตารของฝ่ายตรงข้าม

วกต่อสถาบัน ภารกิจต่างๆของนายกรัฐมนตรี และเรื่องดีๆระหว่างรัฐบาลกับประชาชน
รวมไปถึงภารกิจของกองทัพบก

หน่วยงานหนึ่งของนายกรัฐมนตรีนะครับ
แต่ยืนยันอีกครั้งนี่คือคลิปวิดีโอ

และคนในกองทัพได้ส่งมาให้

มีการทำกันอย่างเปิดเผยชัดเจน

เพลินๆคงจะตั้งคำถาม

ที่จะต้องนำกำลังพลนำกำลังเงิน
นายกรัฐมนตรีที่เรียกได้ว่าอยู่ในฝ่ายบริหารท่านประธานครับในคลิปวิดีโอนี้พูดได้อย่างภาคภูมิใจ

ที่มีปฏิบัติการภารกิจต่าง

ซึ่งมีรายละเอียดอยู่ในเอกสาร
โจมตีด้อยฆ่าพี่น้องประชาชน

ท่านประธานครับพลเอกประยุทธ์จันโอชา

และครั้งนี้ผมจะมาเปิดให้ดูครับ

นี่คือภาพส่วนหนึ่งของวีดีโอที่เขาทำมา
ว่านายกไปทำงานที่ไหนอะไรยังไง

ว่าลงพื้นที่แบบไหนอะไรยังไงนี่ถามอีกครั้งว่ามันธุระกงการอะไรของฝ่ายความมั่นคง
ที่จะต้องมาติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดขนาดนั้นและผมมีคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน
ที่จะมาเปิดในสภาแห่งนี้ให้รู้ว่าสั่งการกันยังไงมีปฏิบัติการมากน้อยแค่ไหน
และใช้กำลังงบประมาณมากแค่ไหนต่อไปครับ งานต่อไปเป็นแบบเทาๆ
ถ้าท่านประธานเห็นและอ่านข้อความทันนะครับข้อความไปแก้ต่างแก้ตัว
มีสำนักข่าวรายสำนักหนึ่งรายงานข่าวสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้น
ในสภาวะวิกฤตโรคระบาดก็มีหน่วยงานและเรียกว่าเป็นเพจอวตาร
ที่เมื่อสักครู่นี้ในคลิปวิดีโอของกองทัพบอกเองว่าจะต้องมีบุคคลอวตารเข้าไปคอย
โจมตีเข้าไปคอยช่วยเหลือนายกรัฐมนตรีเขาพิมพ์กันชัดเจนครับว่า
นายกรัฐมนตรีควบคุมสินค้าราคาดีแล้วสินค้านั่นคือหน้ากากอนามัยครับ
ผมถามนิดเดียวถ้าฝ่ายความมั่นคงทำได้ทุกอย่างขนาดนี้ไม่ต้องมีแล้วครับกระทรวงพาณิชย์
นี่งานต่อไปครับอันนี้ยังแค่เทาๆงานต่อไปเป็นงานดำชัดเจน
ไปด้อยค่าคุณเสรีนีอัชวธานนท์อัชวธากุลนะครับออก ที่คอยออกมาตรวจสอบรัฐบาล
ว่ามีการบกพร่องในหน้าที่อย่างไรก็เอาเพจอวตารไปโจมตีเขาไปแชร์เขา
ต่อไปครับนอกเหนือจากในคลิปวิดีโอยังมีบัญชีรายชื่อที่อยู่ในมือของผม
นี่มีการด้อยค่าว่าผู้ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของวัคซีนเป็นแบบนู้นแบบนี้
ต่อไปครับ อีกงานหนึ่งนี่ครับมีคนออกมาพูดเรื่องวัคซีนก็รับช่วงต่อครับ
คนแรกที่ไปต่อคิววัคซีนฝรั่งที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนในกองทัพหรือเปล่า
และคนที่โพสต์ด้วยถ้อยคำแรงๆอย่างนี้เนี่ยก็คือคนในกองทัพใช่หรือไม่
มันธุระกงการอะไรของฝ่ายความมั่นคง
ต่อไปครับการด้อยค่าผู้เห็นต่างทางการเมือง
หน้าต่อไปครับ ผมอยากจะถามว่าปฏิบัติการเหล่านี้ภารกิจเหล่านี้

ภูมิใจถึงขนาดว่าทำคลิปวีดีโอมาประชาสัมพันธ์ผู้บัญชาการ
ของกองทัพผู้บัญชาการของ เอาสไลด์ลงได้เลยครับ
มาประชาสัมพันธ์ให้ผู้บังคับบัญชาของท่านได้ทราบ เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
ผมไม่อยากจะไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่เป็นผู้นำสูงสุด
ในฐานะนายกรัฐมนตรีและอีกตำแหน่งหนึ่งท่านก็เป็น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเหตุการณ์ต่างๆที่ผมกล่าวมานั้น
ผมยืนยันกับท่านประธานอีกครั้งว่าเป็นข้อมูลจากคนในกองทัพที่ส่งมา
และซ้ำร้ายไปกว่านั้นสิ่งที่เขาได้ส่งมานั้น
ก็เพราะว่าท่ามกลางสถานการณ์โควิดระบาดที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น
พี่น้องประชาชนทุกทรมานเสียอาชีพเสียชีวิตเสียรายได้
หลายครอบครัวต้องเสียพี่น้องคนสนิทที่รักหลายครอบครัวต้องอดอยาก
สิ้นเนื้อประดาตัว ด้วยการ บริหารราชการแผ่นดินของท่านนายก
ที่ออกมาแบบนี้ครับมันเลยทำให้คนในกองทัพเองที่รับงานไปไปปฏิบัติ
ก็ทนไม่ไหวส่งมาบอกว่าช่วยจัดการหน่อย
และถ้าเกิดท่านนายกอยู่ในสภาแห่งนี้ผมอยากจะถามตรงๆไปถึงท่าน
คำถามสั้นๆเท่านั้นครับเคยมีหรือเปล่า จิตสำนึกอะ
เคยมีไหม เพราะว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ออกมาพูดคุย เขาออกมาจากความเจ็บปวด
ข้างหลังของคีย์บอร์ดที่เขาพิมพ์มีน้ำตาของครอบครัวเขารออยู่
หันไปด้านหลังครอบครัวเขายังรอเตียงรักษา
หันไปด้านข้างคนสนิทเขายังรอรอยาส่งมาให้
แต่การที่เขาออกมาสะท้อนความจริง ที่เจ็บปวดลึก
แต่สุดท้ายกลับมีหน่วยงานมีปฏิบัติการที่เรียกว่า
ปฏิบัติการ ไอ โอ คอยไปโจมตี คอยไปใส่ร้าย
ไปกล่าวหาแล้วบอกอย่างนู้นอย่างนี้
ใส่ข้อความผิดผิดล้วนแล้วแต่เป็นคนของกองทัพ
ภายใต้การบริหารงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชา ท่านประธานครับ
สถานการณ์ตอนนี้ผู้ติดเชื้อร่วมล้าน มีคนตายรายวันนับหลายร้อยคน
ปัจจุบันพี่น้องประชาชนกล่าวขานกันว่าเป็นรัฐบาลหมื่นศพไปด้วยแล้ว
ด้วยแล้ว อยากจะรู้จริงๆว่าท่านรู้สึกรู้สาอะไร
กับเหตุการณ์อย่างนี้หรือไม่ ท่านประธานครับ
ผู้นำของกองทัพวันนี้แทนที่จะให้นายทหารถือปืนไปสู้กับอริราชศัตรู
กลับให้มาเป็นนักเลงคีย์บอร์ดคอยข่มเหงประชาชน และซ้ำร้ายไปกว่านั้นครับ
ผมไปพบเจอบัญชีทวิตเตอร์รายหนึ่งครับ
มีชื่อว่านรงพันธ์จิตแก้วแท้เขียนภาษาอังกฤษนะครับ
บัญชีทวิตเตอร์บัญชีนี้ไม่ทราบว่าของใคร มีผู้กดติดกดติดตามผู้อื่นอยู่เพียงห้าสิบสามคน
แต่มีผู้ติดตามคุณนรงพันธ์จิตแก้วแท้คนนี้
อยู่ราวๆ สามหมื่นสองพันเจ็ด สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย คน
ผมเข้าไปดูอีกครับว่าใน สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย คนที่ไม่มีรูป
ไม่มีหน้าไม่มีตาคนนี้มันคือใครเพราะคอยที่จะแชร์เพจต่าง
เมื่อปีห้าแปดครับเคยลงรูปอยู่หนึ่งรูป ก็หน้าตาคล้ายๆผบทบครับ
มันอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ด้วยนั่นคือปีห้าแปด
รูปต่อไปครับผมก็ไปดู ว่าข้อมูลว่าคุณนรงพันธ์จิตแก้วแท้
เขาเขียนกันยังไงอ๋อก็คล้ายๆ ตกไปแค่ตัวสองตัวแต่ใช่หรือไม่ยังไม่ทราบ
เลื่อนต่อไปครับ ไปดูในผู้ติดตามก็มีครบทุกเหล่าทัพครับ
มีครบทุกกรมกองของกองทัพและคุณณรงค์พันธ์คนนี้จะคอยเป็นตัวกลางตัวการสำคัญ
และที่สำคัญครับ แชร์การคอมเมนต์แชร์การ ทำงานของเพจ
ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ที่หัวหน้าพักและเลขาธิการพักผม
ลงพื้นที่โดยค่อยถ้อยคำรุนแรงมีการด้อยค่าผู้เห็นต่างทางการเมือง
ที่ออกมาชุมนุมบ่อยครั้งและทุกครั้งที่แชร์
มันทำกันยังไงแล้วสุดท้ายเนี่ยคุณณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้เนี่ย
ที่เขาแชร์เพจคนนู้นคนนี้แล้วก็คอยรับลูกต่อส่งลูกต่อ
เขาทำกันแบบไหนมันมีการอบรมกันยังไง
ผมจะเปิดเอกสารอบรม ผู้ปฏิบัติการข่าวศูนย์ปฏิบัติการ
กองทัพภาคสอง นี่เขาส่งมาให้ผมทั้งสไลด์เลยวันนั้น
นอกจากไปฟังอบรมแล้วก็ขอสไลด์เก็บมาให้สสณัฐชา
ด้วยเปิดไปดูครับมีตั้งแต่วาระการประชุม
ที่บอกกันว่าจะประชุมเรื่องอะไรบ้างและต่อไปครับ
มีการบอกว่าจะส่งซิมไปในแนวทางไหนส่งซิมไปให้
ต่อไปครับรักษาความมั่นคงรักษาความปลอดภัยเอกสาร
ซื้อกระเป๋าให้คนละใบ ใส่ซิมเข้าไปข้างใน
แล้วถืออย่าให้ใครเห็นแล้วถือไปอย่าให้ใครรู้
ว่าข้างในมีซิมอยู่นี่คือรักษาความปลอดภัย
ขั้นสุดยอดของกองทัพต่อไปครับ มีการมอบหมายชัดเจนครับ
ในวันนั้นบอกว่าหน่วยไหนทำอะไรบ้าง
ที่เขาใช้อบรมกันในกองทัพครับมอบหมายงานชัดเจน
กรมทหารราบที่สามไปดูเพจจอมยุทธกรมทหารราบที่แปดไปดูเพจ
เรื่องงานไม่ขยับกินเรื่องกินตับขอให้บอกเพจทหารราบอ่า
กรมทหารราบที่สิบหกไปดูเพจชาวไทยร่วมมือ
กรมทหารปืนใหญ่ที่สามไปดูเพจระดมทีนกรมทหารราบที่หกไปดูเพจ
อีหยังกระดอกระเดี้ยกรมทหารช่างที่สองไปดูเพจกูไม่เอา
กรมทหารม้าที่เจ็ดไปดูแลไปดูแลเพจผู้ชายลายพาง
กรมทหารราบที่สิบสามไปดูแลเพจข่าวสายเขียวกรมทหารราบที่ยี่สิบสาม
ไปดูเพจที่นี่ประเทศไทยและกรมทหารม้าที่หก
ไปดูแลเพจอีสานผ่าม่วน นี่มอบหมายกันชัดเจน
แล้วท่านจะปฏิเสธกลางสภานี้อีกไหมว่าปฏิบัติการ ไอ โอ เป็นเพียง พี อาร์
กองทัพและประชาสัมพันธ์การทำงาน ถ้าประชาสัมพันธ์การทำงานเอง
ของกรมตัวเองเขาไม่ตั้งชื่อของเพจแบบนี้
เขาไม่ตั้งชื่อตามความสนุกตามความไคร้ของผู้บังคับบัญชา
นี่บ่งบอกให้รู้เลยนะว่าผู้บังคับบัญชากรมไหน

นี่ไม่พอครับความจริงใจของหน่วยงานนี้
ที่ตั้งอกตั้งใจทำเหลือเกิน มีการมอบรางวัลด้วยท่านประธาน
กรมทหารราบที่สามมอบรางวัลให้จ่าสิบตีคนหนึ่ง
ออนุญาตท่านประธานผมอ่านชื่อได้ไม่เสียหายและผมจะแสดงความยินดีกับเขา
จ่าสิบตีเป็นหนึ่งสมสนุก ได้เป็นผู้ที่มีการติดตามสูงสุด

คนต่อไปกรมทหารราบที่แปดที่ทำเพจเรื่องงานไม่ขยับเรื่องกินตับ
ขอให้บอกผู้บังคับบัญชาได้รับรางวัลนักรบไซเบอร์ดีเยี่ยม
ท่านประธาน นี่กองทัพจะทำอะไรกันต่อไป
ถ้าหน่วยทหารราบที่แปดทำเพจแบบนี้แล้วได้ดีเยี่ยมอะ
ดูต่อท่านประธานกรมทหารราบที่สิบสามครับ
ได้รับรางวัลห้องปฏิบัติการดีเยี่ยม
ไปดูห้องปฏิบัติการกันไหมท่านประธาน
เดี๋ยวผมพาท่านประธานและเพื่อนสมาชิกไปดูห้องปฏิบัติการกันเลย
ที่ห้องปฏิบัติการได้รับรางวัลดีเยี่ยมเนี่ยมันดีขนาดไหน
นี่ครับ ทำงานกันอย่างตั้งอกตั้งใจ
ดูเฟซบงเฟซบุ๊กทั้งวัน
นี่ห้องนี้มีแอร์หน่วยเดียวนะคนข้างในเขาบอกมีแอร์หน่วยเดียว
นั่งทำงานกันแบบนี้แล้วกลัวนายไม่รู้ขึ้นโปรเจคเตอร์นิดหน่อย
แล้วเวลาปฏิบัติงานปฏิบัติการยังไงรูปต่อไปเลย

เป้าหมายเป็นใครเอาขึ้นโปรเจคเตอร์

นี่ตัวอย่างพาไปถล่มเพจอีสานใต้เสรี
เพจอีสานพาม่วนก็เข้าไปด่า
ท่านประธานแล้วก็ท่านจะไปรอดได้ยังไงเพจเนี้ย
เนี่ยชี้เป้าและกลัวผู้บังคับบัญชาไม่รู้ยืนชี้ให้ด้วย
ว่าผู้บังคับบัญชาไร้สติปัญญา

นี่มีการทำงานกันอย่างชัดเจน
ว่ามันเป็นภารกิจหลักภารกิจลับขนาดไหน
ทำงานกันแบบว่าต้องประชุมกันทุกสามวันเจ็ดวันห้าวันสามเดือนหกเดือนและรายปี

นี่มีการรายงานคนที่นั่งอยู่นี่เป็นรองแม่ทัพภาคสอง
ติดตามสถานการณ์คนที่ยืนอยู่นั่นพันเอกนรนต

เป็นตัวการหลักตัวการสำคัญของโครงเรื่องนี้

และการกระทำครั้งนี้นี่มีการประชุม conference กัน
ถึงศูนย์ปฏิบัติการทัพบกที่กรุงเทพมหานคร
และท่านผบทบอย่าบอกว่าไม่รู้นะ

รูปนี้ครับชัดเจนว่ากองทัพ
มีส่วนรู้ส่วนเห็นและบุคคลในภาพนี้
มีแต่ระดับบิ๊กบิ๊กของกองทัพนั่นก็คือพันเอก
นั่นก็คือรองโครองอดีตรองโฆษกกองทัพนั่งอยู่ตรงนั้นครับ
เท้าแขนหน้าขาวๆนั่นพันเอกหญิงนุสราวรพัฒราธร
อดีตรองโฆษกกองทัพบกและที่นั่งหัวโต๊ะใส่สูทนั่น
พันเอกยุทธศักดิ์รักเสรีพิทักษ์รองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสารสนเทศ
หรือปฏิบัติการ ไอ โอ นี่ number one เลย
นี่บ่งบอกให้รู้ว่ามีการประชุมกันมากน้อยแค่ไหนรูปต่อไปครับ
แล้วท่านผบทบท่านจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็น
ผมไม่รู้เรื่องเลยและหน่วยงานต่างก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ได้ นี่เขาประชุมกันดูดิมีทุกหน่วยเลยนะ
ท่านประธานจะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้เพราะมุมบนสูงสุดซ้ายมือ

และพบทบก็เป็นลูกน้องคนสนิทมิตรสหาย
ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ชอบปฏิบัติหน้าที่
ช่วยเหลือให้กับนายกรัฐมนตรีนั่นก็คือคนเดียวกันก็ช่วยตัวเองกันไป

ผมอยากอ๋อ มีรูปที่อยากจะสื่อสาร ไปถึงพี่น้องทางบ้าน
ท่านประธานครับคงจะสงสัยว่าเอ้ยสสณัฐชาให้ไปได้รูปได้คลิป
ได้วิดีโออะไรกันมาเยอะแยะขนาดนี้นั่นไปนั่งอยู่ในใต้โต๊ะเขาหรือไง
ไม่ใช่ครับ ท่านประธานครับสั่งการกันขนาดนี้ในภาวะวิกฤตขนาดนี้
พลคีย์บอร์ดเอง ข้างหลังเขาก็มีครอบครัว
มีเพื่อนสนิทมิตรสหายญาติพี่น้องที่ต้องเจ็บช้ำ
และต้องกลืนน้ำตาตัวเองเข้าไปหลายครั้งในการรับคำสั่งที่เลวร้ายเช่นนี้
และวันนี้ครับสิ่งที่เลวร้ายที่ส่งมาหาผมเนี่ย
ผมอยากจะบอกว่ามันมีความเลวซ้อนเลวอยู่ในภารกิจนี้
นั่นก็คือว่าการส่งข้อมูลมาให้ของน้องเนี่ย
เขาบอกว่า หลายหลายอย่างที่ได้รับ ได้กระทำ
จากผู้บังคับบัญชานั้นเจ็บช้ำเหลือเกิน
เพราะฉะนั้นครับผมอยากจะส่งต่อข้อความไปถึงน้อง
เนื่องจากว่าเมื่อเช้านี้เองเสียดายปริ้นเอกสารไม่ทัน
เมื่อเช้านี้โทรมาบอกบอกพี่พูดกี่โมง
ผมบอกว่าน่าจะช่วงค่ำแต่วิ่งเอาเอกสารมาให้น่าจะไม่ทัน
บอกข้อมูลพี่ก่อนแล้วกันมีหนังสือด่วนที่สุด
บอกว่าให้จับตาการอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคฝ่ายค้านในสี่วันนี้
ให้ดีที่สุดและคอยรับภารกิจจากหน่วยเหนือ
นี่มีคำสั่งโทรมาบอกชัดเจนและผมก็จะส่งตรงถึงหาน้อง
ส่งข้อมูลมาให้ที่ยกหูโทรมาให้บอกว่า
และน่าจะต้องติดตามอยู่ในสถานการณ์วันนี้ด้วยบอกน้อง
เพราะว่าภารกิจที่มันเลวซ้อนเลวท่านประธานครับ
นี่คือรูปถ่ายการรับเบี้ยเลี้ยง ที่เป็นรูปจัดฉากขึ้น
เพราะเรื่องมันแดงว่ามีการโกงมีการคอร์รัปชันเรื่องของเงินเบี้ยเลี้ยง
แต่ คนที่ต่อแถวหนึ่งในนี้ยืนยันกับผมเองว่ารับเสร็จแล้วก็ต้องส่งคืน
เซ็นเสร็จแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย ถามว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้น
ไปดูคลิปคลิปหนึ่งครับเป็นคลิปเสียงในการประชุม
ของการสั่งการศูนย์ปฏิบัติการสารสนเทศครั้งนี้หรือปฏิบัติการ ไอ โอ
เปิดขออนุญาตท่านประธานเปิดคลิปเสียงสั้นๆเท่านั้นครับ เรื่องเบิกจ่ายงบประมาณ
ได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่การเงินทบแล้วเขาบอกว่าถ้าทำส่งไปครบหมดแล้ว
เราก็ไม่ต้องขับส่งเพียงแค่ถ้าเขาขอขอรายชื่ออะไรมา
ส่วนเบี้ยเลี้ยงของพวกเรา ลองคุยกับ ทาง ฟังดีๆครับท่อนนี้เบี้ยเลี้ยง
นี่แล้วเราคุยกับทางยพแล้วยพทางภาคสองแล้วว่า
ไปเราเราก็ได้นำส่งเข้าไป เราก็ไม่อยากถือตังค์หรอกนะ ว่า ถือไปแล้ว มันจะเป็น ปัญหา เงินก็อยู่กับรอง รองก็ต้องเก็บนะก็ให้คณะคน ไม่ค่อยอยากถือตังค์เท่าไหร่นะครับท่านประธานจากคลิปเสียง
ทุกนายเข้าใจได้ว่า กองทัพภาคกองทัพภาคอื่นเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำเหมือนเราไหมแต่ของเรา ยกเขาไม่ยอมนะทีแรกเขาทางทบเนี่ยเขาให้เราสองร้อยสี่สิบบาทคูณสามสิบวัน คูณสามสิบวัน แต่ยกเราไม่ยอมนะเขาจะเขาอ้างว่าก็หน่วยทุกหน่วยเขาทำงานเหมือนกันหน่วยอื่น เขาไม่ได้ แยก นี่ยุทธการ ทหารนะครับยุทธการ ฝ่าย ต่พวกเราจะได้นะครับ ก็
ยุทธการ ไปแล้วแต่ว่าเขาไม่ยอม อันนี้ก็ต้องยอมรับ คลิปเสียงนี้เป็นการพูดใน
Video Conference ที่สั่งการศูนย์บริการสารสนเทศหรือ
หน่วยบริการ ไอ โอ บอกกันชัดเจนบอกว่าจะได้เดือนละพันห้านะน้
พิมพ์คีย์บอร์ดต่อไปได้เดือนละพันห้าคอยไปด่าพวกมันให้เยอะ
จะได้เบี้ยเลี้ยงเพิ่มจากเงินเดือนอีกเดือนละพันห้า แต่คำสั่งเนี่ยเขาบอกว่าได้วันละสองร้อยสี่สิบบาทนะ
คูณสามสิบหรือคูณสามสิบเอ็ดหรือราวๆ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท
แต่เขาบอกว่าผู้บังคับบัญชาขอไว้ ท่านประธานครับ นี่หน่วยงานใต้กระทรวงกลาโหม
ซึ่งเป็นงบประมาณท็อปไฟต์ของประเทศ ได้เงินเป็นแสนล้าน
ภายใต้ผู้บังคับบัญชาที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชาผู้นำนัมเบอร์วันของกระทรวงกลาโหม
ซึ่งมีงบประมาณล้นฟ้าแต่ดูท่าทางลูกน้องท่านจะร้อนเงิน
มีปัญหาตลอดเรื่องเงินเงินทองทองขออนุญาตเปิดเอกสารหนึ่งแผ่น
และจะรู้ว่าคลิปเสียงนั้นคือเสียงของใคร มีคำสั่งชัดเจนของศูนย์ปฏิบัติการ
ขออนุญาตขยับเข้ามาหน่อยครับ คำสั่งศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคสอง
แต่งตั้งคณะกรรมการคณะทำงานสารสนเทศลง อ่า เลขที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดทับสองห้าหกสี่
คำสั่งเขียนชัดเจนว่าให้ดำเนินการตั้งศูนย์ปฏิบัติการข่าวสารด้านไซเบอร์
โดยมีคณะทำงานใจความสำคัญอยู่ที่ข้อ สองจุดสอง คณะทำงานมีพันเอก
นี่คือเจ้าของข้อความบอกว่าเก็บไว้ให้ผู้บังคับบัญชาครับน้อง
นี่คือรองหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการสารสนเทศ

นี่คือรายชื่อคนที่เข้าแถวเมื่อสักครู่
นี่รายชื่อคนที่เข้าแถวเมื่อสักครู่

เจ้าหน้าที่สารสนเทศเจ้าหน้าที่ไซเบอร์
นายสิบปฏิบัติการข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่
นำทีมโดยพันเอกนรนต
มีหน่วยงานทำงานเรื่องอะไรบ้าง

คำสั่งนี้บอกชัดเจนครับ

ให้ปฏิบัติภารกิจด้านข่าวสาร

เช่นการตอบโต้ข้อมูลของกลุ่มเห็นต่าง

และนำข้อมูลที่ดีมีประโยชน์
มาสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชน
ทั้งการดำเนินการ

ธุระกงการอะไรของคุณ
ที่จะต้องมาปฏิบัติการตามนโยบาย

นั่นก็คือนายกรัฐมนตรี

รายงานดำเนินการของทัพภาคสอง

หรือท่านนายกของท่านด้อยประสิทธิภาพในการสื่อสาร

จะบอกให้ท่านประธานรู้ว่าหลังจากการตั้งเอกสารต่าง
แต่งตั้งชุดข้อความต่างแล้วยังมีการ กำชับนักกำชับหนา

อีกเรื่องหนึ่งข้อห่วงใยจากท่านหัวหน้าครับ
หัวหน้าท่านสั่งการมาในเรื่องการเก็บรักษาเอกสารชั้นความลับ
เช่นเอกสารคำสั่งต่างๆเอกสารการเงินข้อมูลต่างๆ
ให้เก็บรักษาให้ดีนะครับก็ มันก็ต้องเก็บรักษาให้ดีแหละ
ถ้าหลุดไปนี่ เรา พวกบัญชีรายชงรายชื่ออะไรพวกเนี้ย
อ่ามันจะมีผล ตามมาทีหลังนะครับเผื่อเขาเอาไปทำนู่นทำนี่แล้ว
มันจะมันจะซวยนะครับมันจะซวยนะครับมันจะซวยนะครับ
ซวยนะครับท่านประธาน ซวยแน่ๆ
เพราะเอกสารที่ผมจะเปิดต่อไปนี้ ครบหมดทุกอนู
มีบัญชีรายชื่อมีการเซ็นลายเซ็นมีการบอกว่าเท่าไหร่อะไรยังไง
ต้องไปสืบต่อครับว่าทำไมหน่วยนี้มันถึงหลุดออกมาทั้งกระบุง
สุดท้ายสืบไปสืบมาก็พบประวัติหน่วยนี้
ผู้บังคับบัญชาชอบอมตังเบี้ยเลี้ยง เปิดต่อครับเอกสาร
ท่านประธานครับ รับ สวยแน่ บัญชีในสิบศูนย์บริการสารสนเทศ
ศูนย์ปฏิบัติการทัพภาคสอง รับจ่ายเบี้ยเลี้ยงงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ไม่ต้องห่วงนะครับ
ผมมีครบทุกเดือนถึงเดือนกรกฎา เปิดไปทุกเดือน
ใครอยากดูแผ่นอื่นเปิดไปทุกเดือนถึงเดือนกรกฎา
เดือนสิงหาว่าแว่วๆว่าจะส่งมาอาทิตย์หน้า ในเอกสารครับ
ตั้งแต่หัวหน้าหน่วย พันเอกคนเดิมซูมมาหน่อยพันเอกคนเดิม
ชื่อเดิมนรนดรุ่งนายาธรรับเบี้ยเลี้ยงไป เจ็ดพันสี่
พันตีประกาศิษย์เมื่อสักครู่รับไป เจ็ดพันสี่
ผู้น่าสงสารจนไปถึงลำดับที่ยี่สิบเอ็ด
ลายเซ็นคล้ายๆกันน้ำหมึกเหมือนเหมือนกัน
เวลาเซ็นน่าจะใกล้เคียงกันเพราะมันเป็นลายเซ็น
ในห่วงเวลาเดียวกันและรายชื่อทั้งหมดนี้ยืนยันว่าไม่ได้เซ็นเอง
เพราะเขาให้พันห้า ท่านประธาน นี่เดือนอื่นถ้าใครอยากดู
เปิดต่อไปถึงหน้าไปถึงคนที่ยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวคนอื่นจะร้องไห้
เสียใจอีกไม่ได้ขึ้น อ้าวนี่ถึงคนที่ยี่สิบเอ็ด
ตามคำสั่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาที่ลงนามเมื่อสักครู่
นี่นะครับถึงคนที่ยี่สิบเอ็ดน้องน้องพลคีย์บอร์ดเหล่านี้
บอกว่าตังค์ยังไม่ได้นี่ผมแวะโฆษณาให้แป๊บหนึ่ง
ทวงตังค์ให้น้องๆ ที่ได้รับคำสั่งบอกให้ติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคก้าวไกล
คีย์บอร์ดลงเถอะแล้วมาตามตังค์ด้วยกันต่อ
ต่อไปครับท่านประธาน รอบนี้เขาบอกการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งไหนมีใบเสร็จ
ทำให้รัฐบาลร่วงกลางสภาแต่ผมขอบอกเลยว่า
การอภิปรายไม่ไว้วางใจปฏิบัติการไอโอภาคจบรอบนี้
ถึงแม้จะไม่มีใบเสร็จแต่ผมมีใบเบิก
ใบเบิกเงินที่ฝ่ายการเงินส่งมาให้สดสดร้อนร้อนเลขบัญชีตรงเป๊ะกองทัพภาคสอง
บอกว่าเบิกมาสองแสนบาทนั่นก็คือค่าเบี้ยเลี้ยงของน้อง
แล้วเอามาถ่ายรูปเมื่อสักครู่
แล้วบอกผู้บังคับบัญชาผู้ไร้สติปัญญาผู้ไร้ความสามารถ
บอกจ่ายแล้วไม่เชื่อดูรูปสิ
รูปต่อแถวกันเมื่อกี้มีทั้งแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบ
ไม่เชื่อดูรูปสิจ่ายแล้ว

น้องมันก็โอ๊ยตายแล้ว
บอกว่าพี่พูดให้ได้นะพี่เรื่องนี้โอ้โห

ครึ่งหนึ่งให้ผู้พันครึ่งหนึ่งให้ผู้กอง

ตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีเลยคนละครึ่ง
แล้วอย่างนี้จะไม่ให้ผมเรียกว่า
ปฏิบัติการภายใต้
ชื่อเรียกว่าเลวซ้อนเลวได้ยังไงครับท่านประธาน
แม้กระทั่งสั่งให้ทำขนาดนี้
สั่งให้พูดกันขนาดนี้
เฝ้าติดตามกันยี่สิบสี่ชั่วโมง
อุตส่าห์ไปโกงเบี้ยเลี้ยงเขาอีก

หนังสือฉบับนี้เป็นการยืนยัน

ห่วงเวลาถ้าไปดูกันให้ดี
ห่วงเวลานี้บ้านเมืองเราถึงจุดวิกฤตแล้วนะครับ

เป็นหนังสือที่ หนึ่งศูนย์สามทับหก
ให้กำลังพลพ้นจากราชพ้นจากการช่วยราชการและการช่วยราชการ

ศูนย์ปฏิบัติการทัพบกจำนวนหนึ่งร้อยนาย
ลงชื่อโดยพันโทอายุธรองเสทบ.
ขอรายชื่อหนึ่งร้อยคน

ขอรายชื่อหนึ่งร้อยคนอยู่นี่
ถามว่าไปทำอะไรกันเดือนมิถุนายน

ท่านประธานครับห่วงเวลาเดียวกันนี้
เป็นห่วงเวลาที่ประเทศไทยถึงจุดวิกฤต
พี่น้องประชาชนต่างสะท้อนปัญหา
ถึงภาวะวิกฤตที่เขาเดือดร้อน
ที่เขาต้องทนทุกข์ทรมาน
จากการ บริหารราชการแผ่นดินของแม่ทัพสูงสุด
นั่นก็คือนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
และในวิกฤตขนาดนี้ ยังเร่งเพิ่มคนเพิ่มกำลังพล
เพื่อที่จะไปสนับสนุนการทำงานผิดพลาด
ของคนไร้ความสามารถเพียงคนเดียว
ท่านประธานครับ ผมมีเอกสารอีกฉบับ
เปิดกันต่อและดูว่ารอบนี้จะมอบหมายพี่ช้างมาพูดว่าอะไร
สสวุฒินันขอแผ่นต่อไป

วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายน
อนุมัติการจัดอบรมปฏิบัติการข่าวสารและปฏิบัติการด้านไซเบอร์
ข้อหนึ่ง ฟังอันนี้ให้ชัดนะครับ
เพื่อให้ปฏิบัติงานด้านข่าวสารและปฏิบัติการด้านไซเบอร์
ของเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการสารสนเทศหน่วยขึ้นตรงทัพภาคสอง
ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันให้ความรู้ให้ความเข้าใจ
ในการปฏิบัติข่าวสารและปฏิบัติการด้านไซเบอร์
สนับสนุนการปฏิบัติงานของรัฐบาล

สนับสนุนการปฏิบัติงานของรัฐบาลกองทัพ
ในแต่ละด้านให้เกื้อกูลกันอย่างมีประสิทธิภาพ
ออกหนังสือวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนาห่วงเวลาที่พี่น้องประชาชนทนทุกข์ทรมานที่สุด
อะเปิดหนังสือฉบับเดี๋ยวเขาหาว่าของปลอม
มีลายเซ็นชัดเจนคนเดิมพระเอกของเรื่องพันเอกนรนชรุ่งนายาธร
ถ้าพี่ถูกซ่อมเพราะเอกสารผมขอโทษด้วยแต่มันคือความจริง
ข้อ สองจุดสองจุดห้า บอกศูนย์บริการสารสนเทศศูนย์บริการทัพภาคสอง
ขอประสานสนับสนุนเจ้าหน้าที่พยาบาลจากโรงพยาบาลค่ายสุรนารี
มาจัดหน่วยคัดกรองหน้าห้องอบรมเพื่อป้องกันเชื้อ
ช่วงนั้นเนี่ยพยาบาลก็ขาดหมอก็ขาดเตียงก็ขาดยาก็ขาดอะไรก็ขาดทั้งหมด
พี่น้องประชาชนเดือดร้อนทั้งหมด แต่ หน่วยงานที่ปฏิบัติภารกิจ ไอ โอ
ต้องมาเบียดเบียนพยาบาลเบียดเบียนหมอพี่น้องประชาชนและมาเอื้ออำนวยการอบรม
เพื่อที่จะปกป้องประยุทธ์จันทร์โอชาเพียงคนเดียวเท่านั้นเหรอครับ ต่อไปครับ
ท่านประธาน มีหลักฐานอีกฉบับต่อเนื่องนะครับ
สังเกตได้ว่าเอกสารของผมเนี่ยสดสดร้อนร้อนทุกใบถ้าได้ใบเมื่อเช้าจะเด็ดมาก
บันทึกข้อความครับลงวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ขออนุมัติการปรับปรุงโครงสร้าง ข้อหนึ่งครับสาระสำคัญไม่มีอะไรมาก
บอกว่าจะมีค่าตอบแทนปฏิบัติการสนามให้สองร้อยสี่สิบบาทต่อคนต่อวัน
น้องๆถ้าไม่ได้เห็นเอกสารฉบับนี้ดูไว้สองร้อยสี่สิบบาทต่อคนต่อวัน
แสดงว่าเดือนหนึ่งราวราวเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบบาท ข้อสองครับ
ปฏิบัติการภารกิจของศูนย์บริการสารสนเทศศูนย์ปฏิบัติการทัพภาคสอง
ศูนย์บริการสารสนเทศหรือศูนย์บริการ ไอ โอ เนี่ยยังคงดำเนินในแนวทางมิติเทาดำ
ขาวไปไหนอะ หรือขาวไม่ทำแล้วช่วงนี้กรกฎา
ขาวทำไม่ได้แล้วจะ พี อาร์ อะไรถ้าเป็นงานขาวมันต้อง พี อาร์
ก็งานไม่มีให้ พี อาร์ สักอย่างเลยกองทัพบอกขาวไม่ไหวแล้ว
ต้องเน้นไปที่มิติเทาดำถามเทาทำอะไรดำทำอะไร
ก็เมื่อกี้แล้วครับโจมตีด้อยค่าใครออกมาบอกว่า
ปีนี้ดีหรือไม่ดีก็ด่าเข้าไปใครมาบอกว่านายกบริหารช้าจังเลย
ก็ด่าเข้าไปใครบอกว่านายกช่วยหาเตียงหาอะไร
หาหมอบริหารจัดการให้มันไวกว่านี้หน่อยไปหาที่ที่ซื้อวัคซีนหน่อย
ก็ด่าเข้าไปนี่แหละครับมิติเทาดำเนี่ย คือ ด้อยค่าฝ่ายตรงข้าม
ต่อเนื่องนี่กลัวไม่ต่อเนื่องมีย้ำด้วยเจ้าหน้าที่ซูมมาหน่อยนี่
อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกลุ่มเห็นต่างทางการเมือง
กลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงซึ่งเดือนกรกฎาคมก็เริ่มมีการชุมนุมประท้วงของ
น้องเยาวชนคนหนุ่มสาวที่ออกมาเพราะความเจ็บปวดรวดร้าว
ในการบริหารราชการอย่างสิ้นคิดทำให้ครอบครัวพี่น้องเขาต้องสูญเสีย
และเขาจึงต้องออกมาเรียกร้องพอออกมาเรียกร้องก็มีคำสั่งของคนในกองทัพ
บอกให้ติดตามใกล้ชิดในทุกสื่อสังคมออนไลน์
โดยเน้นไปที่ทวิตเตอร์กลัวตามเด็กไม่ทันนี่หนังสือเอกสาร
ระบุชัดโดยทวิตเตอร์เป็นหลัก ให้มีเจ้าหน้าที่ประจำหน้าจอ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและรายงานการปฏิบัติงานประจำวัน
ต่อศูนย์ปฏิบัติการสารสนเทศบกทบ อยู่กรุงเทพมหานคร
อยู่ถนนราชดำเนินนอกอยู่กรุงเทพของที่ทำงานของท่าน
บทบนี่เองลูกน้องคนสนิทของท่านรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมลูกน้องคนสนิทของท่านนายก
ผู้นำทหารนี่แหละครับต้องรายงานขึ้นตรงก่อนสิบแปดนาฬิกา
ของทุกวันเพราะว่าแต่ละวันไม่รู้ทำอะไรพลาดไปบ้าง
ต้องให้รายงานทุกวันนะและสังเกตให้ดีตั้งแต่ห้ากรกฎาคม
ตั้งแต่ห้ากรกฎาคมหนังสือฉบับนี้ตั้งแต่ห้ากรกฎาคม
หนังสือฉบับนี้ ระบุว่าเจ้าหน้าที่ต้องประจำหน้าจอ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงณเวลานี้ประจำหน้าจอก็เจอสสณัฐชา
บุญชัยสวัสดิ์ ชมสักนิดแล้วจะตามเบี้ยให้ต่อ
ต่อไปครับ เอกสารฉบับนี้ ลงชื่อโดยพี่นรนชรุ่งนายาธร
หัวหน้าศูนย์บริการสารสนเทศคนเดิมชี้แจงไปยังหน่วยงาน
มีพลโทพลตีพลเอกรับทราบกันครบทั้งหน่วยงาน
เอกสารนี้ลับอย่าให้หลุดไปนะซวยกันหมด เปิดต่อ
ห้ากรกฎาไม่พอหกกรกฎายังจัดต่อขออนุมัติการจัดอบรมข้อมูลข่าวสาร
การด้านสารสนเทศ ปฏิบัติการไซเบอร์ กำลังบอกว่าให้เจ้าหน้าที่
กอรมนภาคสองของยี่สิบจังหวัดเดี๋ยวผมมาลงรายละเอียดเชิงลึก
ตรงนี้ ท่านประธานครับ ที่มันน่ากลัว ก็เพราะว่า
ศูนย์ปฏิบัติการสารสนเทศศูนย์ปฏิบัติการกองทัพแต่ละภาค
ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่ กำลังมีภารกิจหลัก
ที่จะส่งต่อไปให้หน่วยงานที่เรียกได้ว่ารัฐซ้อนรัฐ
หน่วยงานที่เรียกว่ารัฐซ้อนรัฐนั้น ก็คือหน่วยงานกอรมน.
ท่านประธานครับผมขอย้ำอีกครั้ง การที่ท่านมีคำสั่ง
ให้ดูแลเพจเฟซบุ๊คทวิตเตอร์อะไรต่างและให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วย
ประจำหน้าจอตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรายงานผลกันทุกวันวันก่อน สิบแปด นาฬิกา
นี่มันบริหารอะไรกันครับเนี่ย ท่านประธาน หน่วยงานรัฐแท้ๆกินเงินภาษี
พี่น้องประชาชนเงินภาษีก็ขอไประดับท็อปไฟต์ของประเทศ
และในห่วงเวลาที่ออกหนังสือฉบับนี้ ผมเช็คมาแล้วครับ
วันที่ลงหนังสือให้ติดตามกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นวันที่ ยอดผู้ติดเชื้อ
ไตระดับมาเกือบร้อยคนต่อวันณเวลานั้น แต่เขาไม่ช่วยเหลือ
ไม่ดูแลยังไม่พอ กลับทำหน่วยงานปฏิบัติการ
รับรับปฏิบัติการที่เรียกว่าเลวซ้อนเลวที่ผมพูดไปนั้นมาโจมตีด้อยค่า
พี่น้องประชาชนที่ทนทุกข์ทรมานอยู่ณเวลานี้
และสิ่งที่มันจะเลวร้ายไปกว่านั้น
ที่ผมเรียกว่าหน่วยงานปกป้องประยุทธ์จันโอชานั้น
เพราะมันมีสัญญาณบ่งบอกชัดเจน
ว่าท่านรู้ทั้งรู้ว่าพี่น้องประชาชนในห่วงเวลานี้

เพราะเขาต้องเจอสถานการณ์ที่เตียงรักษาก็ไม่มี
อาการหนักยาจะกินก็ไม่มี
แก่แล้วอยากจะฉีดวัคซีนก็หาไม่ได้

คนจะตายยังไม่มีที่เผา

สุดท้ายไม่แก้ไขไม่เท่าไหร่
กลับกลายมาเป็นตั้งศูนย์ปฏิบัติการปกป้องการทำงานของตัวเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังครับยัง

นี่คือการส่งต่อภารกิจที่ชั่วร้าย
ที่กำลังจะอยู่ในเนื้อมือของกอรมน
ทำไมผมถึงพูดว่ากำลังจะอยู่ในเนื้อมือของกรมน.

หลังจากการอภิปรายของพักอนาคตใหม่หรือต่อเนื่องมาเป็นพักก้าวไกล

เอกชนส่งต่อให้เครือข่ายโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์
ต่อมาพอโดนจับได้ในสภาแห่งนี้
ผู้นำนายประสิทธิ์เจียวกกถูกจับหายตัวไป
ต่อมากำลังส่งต่อภารกิจให้หน่วยงานที่เรียกว่า

เขาเริ่มกันด้วยหนังสือฉบับวันที่หกกรกฎา
ดูท่าแล้วช่วยเหลือผู้นำของเรายังไงก็อาการหนัก
ต้องใช้คนเพิ่มต้องใช้เงินเพิ่มแน่นอน
งั้นขอหน่วยงานที่เรียกว่าครอบจักรวาลเลยได้ไหม
นี่คือคำสั่งของเขาบอกว่า
พิจารณาแล้วเห็นสมควรให้จัดอบรม
ให้ความรู้เจ้าหน้าที่กรมนภาคสองทั้งยี่สิบจังหวัด
เพื่อปฏิบัติงานไปในทิศทางเดียวกัน
ให้ความรู้ความเข้าใจและปฏิบัติการข่าวสาร

โดยเจ้าหน้าที่ของกอรมนภาคสองทั้งยี่สิบจังหวัด
ส่งรายชื่อเจ้าหน้าที่การอบรมหน่วยละห้านาย
ทั้งยี่สิบจังหวัดจังหวัดละห้านายนะครับ
มาภายในวันที่หกกรกฎาคม

รีบขนาดไหนอะ คิดดูรีบขนาดไหน
ถามว่าเอ้าณัฐชาพูดมาขนาดนั้นแล้ว

มีครบครับกอรมนจังหวัดนครราชสีมาส่งมา
คนกอมนชัยภูมิกอรมนบุรีรัมย์มหาสารคามมุกดาหารยโสธร

ถ้าใครจะเอานี่ซูมมาได้เลย
ใครจะเอามาเอาที่ผมได้เลยครับ
นี่ครบทุกภาคทุกจังหวัด
แล้วข้อมูลมีชื่อจริงยศจริง
มีข้อมูลเบอร์โทรศัพท์อีเมลเฟซบุ๊คแล้วแต่จะติดต่อกันยังไง
ความจริงก่อนอภิปรายครั้งนี้ผมลองยกหูโทรแล้วสองสามคน
รับสายแล้วก็ตรงตรงคนเป๊ะสิบจ่าสิบเอกชื่อนั้นชื่อนี้ตรงเป๊ะ
คุยไปคุยมาบอกพี่ผมก็ไม่ค่อยอยากทำสักเท่าไหร่
แต่ว่าคำสั่งนายก็บอกกันมาว่าต้องทำไว้งั้นอย่างนี้
สุดท้ายก็ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่แม่ผมก็อยู่โรงพยาบาล
นั่นพูดกันถึงขนาดนั้นท่านประธานครับ
พอส่งไปแล้ว ไม่ชัดเจนกลัวไม่ชัดเจน
ส่งไปแล้วให้หน่วยงานที่เรียกว่ากรมนไปอบรมแล้วเนี่ย

สรุปรายงานปฏิบัติงานประจำวันที่สองสิงหาคม
กรมนทั้งยี่สิบจังหวัดที่ไปอบรมเมื่อกี้

ก็อบรมแบบเมื่อกี้ในสไลด์ที่ผมบอกอะ
ต้องไปทำแบบนี้นะมิติดำมิติเทามิติอะไรอย่างนี้นะครับ
ต้องปลอมตัวเป็นประชาชนและคอยจะเข้าไปโจมตีเข้าไปด้อยค่าแบบนี้นะ
พอไปอบรมกันเสร็จปุ๊บก็รับงาน
นี่ผลการดำเนินงานของเอกสารราชการ
ส่งมาสรุปวันที่สองสิงหาความจริงผมมีสรุปทุกวันนะ

กรมนทั้งยี่สิบจังหวัดไปทำงานมาแล้ว
จังหวัดที่มียอดผู้ติดตามเพจ ดีเด่นก็มีจังหวัดมุกดาหาร
กอรมนจังหวัดมุกดาหารมียอดติดตามเพจอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม คน
กรมนจังหวัดมหาสารคามมียอดโพสต์
มียอดรายงานโพสต์ก็หมายถึงว่าไปกดรายงานพี่น้องประชาชน
ว่าทำไม่ดีใครใครที่โจมตีรัฐบาลใครที่กล่าวหารัฐบาลนู่นนี่นั่น
วิภาควิจารณ์รัฐบาลก็ไปกด report เขาให้เขาไม่มีเฟซบุ๊ก
ก็เนี่ยไปรายงานพี่น้องประชาชนได้ร้อยสี่สิบสี่นี่ผลงานดีเด่น
อีกคนหนึ่งผลงานดีเด่นไปคอมเมนต์นี่ขยันจัด กรมนจังหวัดกาฬสินธุ์
ไปคอมเมนต์ในวันนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบคอมเมนต์ลงนามคนเดิม
ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคสอง หน้าต่อไปครับ
เอกสารยืนยันกันครบขนาดนี้
อยากจะถามว่า กรมนมันน่ากลัวยังไง
มันเป็นยังไงมันเป็นหน่วยงานอะไรทำไมถึงต้องกลัวหน่วยงานนี้
นี่ข้อมูลจากการจัดโครงสร้างและการแบ่งส่วนงาน
ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
ถามว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในมันน่ากลัวยังไง

อันล่างสุดที่อยู่ข้างล่างนี้เลย
ลงมาอีกจนสุดขอบนั่นแหละครับ
นี่คือกอรมนระดับจังหวัดและกทม.
มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นหัว
ขึ้นไปอีกนิดนึงถึงจะคุมโดยแม่ทัพภาค
ขึ้นไปอีกนิดนึงถึงจะเป็นผบทบ.
และต่อด้วยผอรมน.
เพราะโครงสร้างมันเป็นแบบนี้
มันจึงทำให้สามารถดูแลปกป้อง
พลเอกประยุทธ์ได้อย่างเต็มที่และวันนี้ที่เรากำลัง
กนั่นก็คือตัวบิ๊กบอสสูงสุดที่ดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลการครองอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาควบคุมไว้ทุกกลไกทั้งหน่วยงานทางภาครัฐ
หน่วยงานทางภาคพลเรือนคุมทั้งหมดต่อไปเราอาจจะนอกจากเราจะเห็นพลคีย์บอร์ดน้องๆทหาร ไอ โอ
อีกไม่กี่เดือนหรืออาจจะไม่กี่วันถ้าภารกิจนี้สำเร็จ
เราอาจจะเลวร้ายถึงขนาดเห็นผู้ว่า ไอ โอ นายอำเภอ ไอ โอ กำนัน ไอ โอ ผู้ใหญ่บ้าน ไอ โอ
หรือแม้กระทั่งปศุสัตว์ ไอ โอ เพราะเขาอยู่ในกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในระดับจังหวัด
และหน่วยงานนี้ก็ได้ทำงานกันอย่างเป็นระบบ
เพื่อให้หัวหน้าชุดหัวหน้าใหญ่ได้ดูแลอย่างดีที่สุด
นั่นก็คือผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน

แล้วก็ไปขอกำลังพลนายเอกพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหม

ถึงว่าทำงานกันยี่สิบสี่ชั่วโมง

มันจะมีอำนาจล้นฟ้ามีเงินล้นมือขนาดไหนที่เราจะต้องกลัวกัน

ผมสืบไปต่อว่าเขาใช้เงินกันยังไง

ความมั่นคงภายในอาจจะต้องใช้นู่นนี่นั่น

การกำลังพลและการดำเนินงาน

๓๗๖๓๔๘ล้านบาท

งบประมาณนี้ขอไปใช้ทำอะไร

ใช้จ่ายไปให้เหตุผลว่า

ราชการรับและค่าใช้จ่าย

เวลาท่านขอท่านขอปกติ

เบิกเป็นราชการรับก็ไม่ต้องบอกใคร
พอไม่ต้องบอกใครก็ทำงานช่วยตัวเอง

เป็นเงินราชการรับเช่นเคย

แต่เวลาชี้แจงเป็นชี้แจงราชการลับ

จะทำอะไรเขาชี้แจงเอง

บอกท่านกรรมธิการครับแพลตฟอร์มนี้
ผมจะนำไปทำว่าเป็นข้อมูลถังประชาชน

เลยเถิดไปถึงข้อมูลโครงข่ายใบหน้า

จะไปทำข้อมูลแบบนี้และเชื่อมโยงกันได้
ว่าภารกิจที่กำลังจะรับช่วงต่อมานั้น

ต้องขอเงินอีกสามร้อยหกสิบเอ็ดล้าน

เขามีประวัติยังไงมีเอกสารอะไร

มีรถอยู่ที่ไหน ท่านประธานครับ

ถ้าเกิดแพลตฟอร์มที่เรียกว่า

ที่ออกมาจากไปความหน่วยงาน

ลับที่สุด
รอบนี้น่าจะซวยอีกแล้วนะ

ให้ติดตามเป็นพิเศษ
หน้าต่อไปครับลำดับต่อไป
ลำดับที่เจ็ดสิบแปด

นี่คือหน่วยงานที่ทำกันเรียกได้ว่าติดตาม
ถ้าติดตามการทำงานของตัวแทนพี่น้องประชาชนผมจะไม่ว่าเลย
แต่นี่ติดตามกันถึงขนาดนี้มีข้อมูลระบุกันชัดเจน
ความจริงมีอีกหลายคนผมไม่อยากจะหยิบยกมา
แต่ที่ผมยกมาให้ดูตัวอย่างมันคือความเลวร้าย
ที่กรมนกำลังจะผสมโรงกันกับรัฐบาลที่ชื่อ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาและรวบรวมข้อมูลทั้งหมด
ที่กำลังจะต้องเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง
ข้าราชการส่วนกองทัพที่เป็นภารกิจหลักของกองทัพไทยไปแล้ว

พอดีเอกสารมันรับสุดยอดและเพิ่งมาถึง
อยู่ในสไลด์เจ้าหน้าที่ฝ่ายโสดขึ้นเลยครับ
นี่คือเอกสารที่ขออนุมัติให้หน่วยงานความมั่นคง
ติดตามการทำงานติดตามการเคลื่อนไหวของนักการเมือง
ผู้เห็นต่างทางการเมือง ที่เห็นต่างกับพลเอกประยุทธ์จันโอชา
มีตัวอย่างชัดเจนครับแบ่งงานกันทำชัดเจน
กองทัพภาคหนึ่งให้ไปติดตามคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์
หน่วยสงครามพิเศษให้คุณให้ไปติดตามคุณประกรณ์อารีกุล
ให้ไปติดตามคุณสมบัติบุญงามอนง
หน่วยประชาคมข่าวให้ติดตามสสวิโรจน์ลักษณาดีศร
และคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคผม
และยังมีหน่วยพิเศษเรียกชกท.
ให้ติดตามสิบสองเป้าหมายมีทั้งนักการเมืองนักกิจกรรม
ยกตัวอย่างในรายชื่อที่เห็นอยู่นี้
มีคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมีคุณปิยบุตรแสงกนกกุล
มีคุณช่อพันนิกาวานิชมียันพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
มีแม้กระทั่งนายชินวัฒน์จันกระจ่าง
มีและนายสิริภพผู้เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
นี่ให้หน่วยปฏิบัติการพิเศษติดตามกันถึงขนาดนี้
แล้วติดตามกันแบบไหนติดตามกันแบบไหนครับท่านประธาน
ในรายชื่อมีทั้งสีแดงและสีน้ำเงิน
หมายไว้ชัดเจนสีแดงแจกมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้เรียบร้อยแล้ว
ส่วนสีน้ำเงินกำลังจะแจก ในเอกสารชัดเจน
แล้วติดตามกันแบบไหนมาดูครับหน้าต่อไปมันมีรายละเอียดชัด

เปิดหน้าถัดไปครับ มีข้อมูลภาพแต่ละบุคคล
มีข้อมูลชื่อที่อยู่สถานะการติดตามในกระดาน
เห็นเลยครับ มีการพบเห็นที่ไหนครั้งล่าสุด
แชร์ location ไว้มีการติดตามทางเทคนิค
ช่องนั้นช่องนั้นติดตามทางเทคนิค
มีเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวมีมีเบอร์ส่วนตัวกี่เบอร์สำรอง
กี่เบอร์ถูกหมดฉลาดมาก มีข้อมูลติดตามโซเชียลมีเดีย
บอกว่าติดตามทางเทคนิค แต่มีเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวเรียบร้อย
นี่ท่านถึงขั้นดักฟังโทรศัพท์เขาเลยกันเหรอครับ น่าสงสัยมากๆ
นอกจากนี้ครับไม่ใช่เพียงแต่นักการเมืองหรือนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
ยังมีบุคคลทั่วไปที่ถูกจับตามองโดยฝ่ายความมั่นคง
เปิดรูปถัดไปครับ นี่คือคุณพิมพ์การ
เพิ่งจะเป็นแค่ว่าที่ผู้สมัครสอสอเขตคลองสามวา นี่
มีการติดตามเรียบร้อยไปลงพื้นที่ที่ไหนมีชื่ออะไร
เฟซบุ๊กอะไรหน้าตาเป็นยังไงวงไว้เรียบร้อย หน้าต่อไปครับ
เรืออากาศโทธนเดชเพ็งสุข ว่าที่ผู้สมัครสอสอ
เขตลาดพร้าววังทองหลาง ยังไม่เป็นสสเลย
อย่าเพิ่งกลัว ยศเพิ่งจะนายร้อยลาออกแล้วด้วย
แต่วันนี้ท่านติดตามเขาซะโอ้โหมีข้อมูลชัดเจน
บ้านอยู่ที่ไหนแต่ละวันโพสต์เรื่องอะไรบ้าง
ข้างล่างแถบดำเขียนว่ามีใครใกล้ชิด
ชื่ออะไรใกล้ชิดกับใครคนไหนเขียนถึงขนาดนั้น
คือหน่วยที่เรียกว่าประชาคมข่าวเมื่อสักครู่นี้
เขาติดตามสสวิโรธลักษณะดีศร

ไปถ่ายหน้าบ้านพี่วิโรธซะ
ตั้งแต่วันที่แกยังไม่ได้จัดบ้าน
นี่คือแกโมโหที่สุด
แกยังไม่ได้จัดบ้านเลยนะไปถ่ายรูปแก
มีครอบครัวแกมีญาติพี่น้องแก
มีเฟซบุ๊กแกมีสำเนาเล่มรถของแก
นี่คือการทำงานของฝ่ายความมั่นคงเหรอครับ
นี่คือการทำงานที่ท่านเรียกว่า
หน่วยงานที่จะมาปกป้องประชาชน
ท่านติดตามตัวแทนประชาชนแบบนี้เหรอครับ
เอกสารที่หลุดออกมาก็เพราะคำสั่งที่เลวร้าย
ที่ท่านทำร้ายพี่น้องประชาชน
ห่วงเวลาที่มันลำบากที่สุดมันวิกฤตที่สุด
แต่ท่านกลับมาทำเรื่องเหล่านี้ ท่านประธานครับ เอาลงได้แล้วครับ
อีกหน้าหนึ่งหน้าสุดท้าย นอกเหนือ จากนักการเมือง
นอกเหนือ จากนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวผู้เห็นต่างทางการเมือง
อะไรก็แล้วแต่ ยกตัวอย่างมาแค่จังหวัดเดียว
ผมมีครบทุกจังหวัดอยู่ในมือ ใครจะเอามาขอได้
มีเอกสารไปถึงน้องๆเยาวชนคนหนุ่มสาว
มีครบทุกคนมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายใครดูแลที่ไหน
ใครใกล้ชิดใครใครอยู่กับใครเบอร์โทรอะไร
ต้องไปติดตามเขาถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แล้วจะไม่ให้ผมกลัว การของงบประมาณของพี่น้องประชาชน
อีกเกือบ สี่พัน ล้านบาท ที่ไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นเลยว่า
เอาไปใช้กับอะไรบ้างอีกเกือบ สี่พัน ล้านบาท ในส่วนงาน
ของกรมน และจะไม่ให้ผมกลัวการของบประมาณอีกสามร้อยหกสิบเอ็ดล้าน
บาท ที่จะเอาไปทำแพลตฟอร์ม Big Data ถังข้อมูลประชาชน
อะไรที่ท่านคิดมาน่ะและท่านตอบในชั้นกรรมธิการบอก
ว่าจะได้เป็นข้อมูลของพี่น้องประชาชนทุกคนว่าแต่ละ
คนมีอะไรที่ไหนยังไงเวลาทำผังส่งนายมันจะได้ครบ
วงจรกว่านั้นใช่ไหม มันต้องใช้งบประมาณของพี่น้องประชา
ชนถึงสามร้อยหกสิบเอ็ดบาทสามร้อยหกสิบเอ็ดล้านบาทเลยใช่หรือไม่ ท่านประธานที่
รบครับ เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ เมื่อสักครู่ท่าน
สวิโรจน์อยู่ข้างหลังสะบดเล็กน้อยพอดีวิ่งผ่านหู
ท่านประธานครับ และจะไม่ให้ผมบอกว่าปฏิบัติการภารกิจ
ภาคจบภาคนี้ เป็นปฏิบัติการภารกิจ ไอ โอ กินรวบประเทศ
ได้อย่างไรครับ นี่มันมาถึงจุดสุดยอดจุดหักมุมจุด
หัวเลี้ยวหัวต่อที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นของปฏิบัติ
การ ไอ โอ ที่กำลังกินรวบประเทศคืบคานไปยังหน่วย
งานต่างๆและถ้าเราไม่หยุดวันนี้ท่านประธานครับ เรา
ก็ไม่สามารถทำอะไรให้กับเขาได้อีกแล้ว เพราะมันยิ่ง
ใหญ่ซะเหลือเกิน ผมขอบอกกับเพื่อนสมาชิกในที่แห่งนี้
นะครับ ความเลวร้ายความน่ากลัวของปฏิบัติการข้อมูล
ข่าวสารที่คอยแต่จะเอื้ออำนวยให้ตัวเอง พี อาร์ ประชา
สัมพันธ์ตัวเองแล้วก็ คอยเคียงคอยด้อยค่าพี่น้อง
ประชาชนนั้น มันเป็นภัยความมั่นคงที่ร้ายแรงที่สุด
เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียจไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือ
ฝ่ายรัฐบาล วันหนึ่ง หากไม่เข้าตา ไม่เข้าใจ พลเอกประ
ยุทธ์จันโอชา หรือท่านมีข้อมูลระแคะระคายอะไรบาง
ครั้งท่านก็ใช้ปฏิบัติการเหล่านี้ไปโจมตีพรรคการ
เมืองของท่านไปโจมตีการทำงานของท่านแล้วบอกว่าไม่
รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็น แล้วสุดท้ายก็มาบอกว่าเนี่ย ไปทำ
ท่านประธานครับ นี่คือความเลวร้ายที่ผมจะย้ำอีกครั้ง
และวันนี้ ภาษีของพี่น้องประชาชน แน่นอนครับถูกใช้ ไปกับการปกป้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และผมรู้ดีครับว่าวันนี้ท่านไม่ได้มาฟังผมผมเลยมีตัวน้อยน่ารัก
ที่เป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นอกจากการบริหารราชการของหน่วยงานที่เรียกได้ว่ารัฐซ้อนรัฐ
ภารกิจที่เรียกว่าเลวซ้อนเลวเรายังพบคนซ้อนคน
ในพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็จะมีพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่เป็นกระทรวงรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม
ในพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่เป็นกระทรวงกลาโหมก็ยังมีพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่เป็นผอรมน.
และยังมีตำแหน่งต่างๆมากมายอยู่ในนี้อีกเยอะแยะมากมายที่เราต้องระมัดระวังคนเหล่านี้
ท่านประธานครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งสามคนนี้ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายกับการอยู่รอดของพี่น้องประชาชน ในสถานการณ์วิกฤตคับขันขนาดนี้
ขอให้พี่น้องประชาชนและเพื่อนสมาชิกที่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนช่วยกันครับหยุดยั้งภารกิจครั้งนี้เสียที
ท่านประธานครับทั้งหมดที่ผมกล่าวมานั้น เป็นการแสดงให้เห็นว่าเราไม่สามารถไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นผอรมนซึ่งเป็นบุคคลไร้ภูมิปัญญาไร้ความรู้ไร้จิตสำนึกรับผิดชอบไร้คุณธรรมจริยธรรมไร้ความสามารถและการเป็นผู้นำประเทศ
ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินบกพร่องเสียหายเลวร้ายในทุกๆด้าน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่บ้านเมืองวิกฤตถึงขีดสุดต้องการผู้นำที่ผ่าทางตันประเทศ
สามารถพาชีวิตผู้คนและพี่น้องประชาชนผ่านห่วงเวลาแห่งความเป็นความตายนี้
ในฐานะนายกรัฐมนตรีและฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แต่กลับไม่มีปัญญาหาหมอหาเตียงหายาหาวัคซีนให้พี่น้องประชาชน
แต่กลับเอาเวลาทั้งหมดทรัพยากรที่มีงบประมาณของประเทศที่มี
ทำให้ความเสื่อมซามเกิดขึ้นในสังคม
พลเอกประยุทธ์จันโอชายังคงมีพฤติการช่อฉนทุจริตต่อหน้าที่
จงใจใช้อำนาจขัดรัฐมนูลขัดกฎหมายและใช้เงินงบประมาณ
ซึ่งประเทศซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารู้ดีว่าวันนี้ประเทศอยู่ในภาวะของสงครามเชื้อโรค
ไม่ใช่สงครามแห่งการสู้รบแต่กลับใช้งบประมาณกำลังคน
ไปในทิศทางที่จะเป็นปฏิปักษ์กับพี่น้องประชาชน
และพลเอกประยุทธ์จันโอชายังคงแสวงหาผลประโยชน์บนความเดือดร้อนของประชาชน
เอื้อผลประโยชน์ให้ตนเองและพวกพ้องยึดถือประโยชน์ของประชาชน ยึดถือประโยชน์ของตัวเอง
มากกว่าประชาชนเป็นที่ตั้งใจดำทรยศความไว้วางใจของพี่น้องประชาชน
ไม่เห็นความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนและจากที่กล่าวมาแล้วว่าเป็นคนที่โอหังเสพติดการใช้อำนาจ
จนอยู่ในภาวะของคนโอหังคลั่งอำนาจไม่อยู่ในฐานะที่จะเป็นผู้นำประเทศได้อีกต่อไป
และหากพลเอกประยุทธ์จันโอชาบริหารราชการแผ่นดินต่อไป
จะทำให้บ้านเมืองไร้ความสงบสุขอันซึ่งมาอันได้มาซึ่งความหายนะของประเทศชาติอย่างแท้จริง
และกับคำกล่าวที่ว่าผู้นำโง่ เราจะตายกันหมด
แต่ผู้นำที่ไร้จิตสำนึก วันนี้จะทำให้ประเทศชาติล่มจม
ท่านประธานครับทั้งหมดผมอยากจะบอกกับเพื่อนสมาชิกว่า
ผมและพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน วันนี้ไม่อาจไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้
และ ในสภาแห่งทรงเกียรติแห่งนี้ผมขอให้มีการลงมติไม่ไว้วางใจ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมาชิกพักฝ่ายค้านเพื่อนสมาชิกพักฝ่ายรัฐบาล
ต้องลงมติครั้งสำคัญกลางสะพานทรงเกียรติแห่งนี้
หาทางออกและหาอนาคตให้พี่น้องคนไทยทั้งชาติ
ถ้าไม่เห็นแก่ประชาชนก็โปรดเห็นแก่ดวงวิญญาณ
หมื่นกว่าชีวิตที่ต้องสูญเสียไปในสงครามเชื้อโรค
และวันนี้เราจะต้องมาถอดถอนพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ผ่าทางตันประเทศหรือระบอบปรสิทธิ์ครั้งนี้ไปด้วยกันครับ